มาจากข้างหลังใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย เดินตามมา ใช่
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดครับนักเรียนชายอายุสิบหกปี
เดินมากับเพื่อนจากนั้นก็มีวัยรุ่นผู้ชายเสื้อสีดำเดินตามหลังมา
แล้วก็ชกเข้าที่หน้าครับของนักเรียนชาย
ล้มลงไปนอนกับพื้นสลบไปแป๊บนึงเลยอะ
โอ้โหมันเข้าตรงไหนนะ
พอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกมุมจะเห็นครับเห็นเห็นเขาบอกว่าเห็นนะ
เนี่ยวัยรุ่นผู้ชายครับผู้ก่อเหตุนะฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดริมถนนเดินตามไปเออ แล้วมีผู้หญิงซ้อนมาด้วยก็ปล่อย

อุ้ย นี่ไง ซัดเลย นี่อะเนี่ยสงสัยสงสัยมากับแฟนไม่รับแฟนมามั้งเนี่ย
ขณะนั้นกลุ่มนักเรียนชายเดินผ่านไปพอดีครับ
ผู้ก่อเหตุหันไปมองนักเรียนชายผู้เสียหาย
จากนั้นก็ต่อยโพะเขาให้
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุครับ
ตรงนี้เป็นหน้ามินิมาตรนะคุณผู้ชมนะตะบนในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ
ไปเจอคุณวิไลวัน คุณวิไลวันอายุห้าสิบสองปีเจ้าของร้านตัดผมนะครับ
นักเรียนชายเนี่ยนะฮะถูกต่อยหน้าร้านพี่เขานี่นี่นี่พี่วิไลวัน นะครับ อืม
พี่วิลาวันพาผู้สื่อข่าวไปชี้จุดนี่นี่เขาต่อยตรงนี้เย็นวันเกิดเหตุเนี่ย
นักเรียนชายคนที่ถูกต่อยถูกชกเนี่ยมาตัดผมที่ร้าน
ตัดผมเสร็จก็เดินออกจากร้านไปแป๊บเดียวนะครับ
มารู้ทีหลังว่านักเรียนชายคนนั้นถูกชกสลบไปเลยนะครับ
ก็เลยรีบวิ่งออกมาดู พลเมืองดีนำมาพาเด็กส่งโรงพยาบาลครับส่วนสาเหตุ
เชื่อไหม พี่วิรวัลเขา เขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าเฮ้ยมันแค่มองหน้าเหรอ
เด็กสมัยนี้แค่มองหน้าก็ต่อยกันเลยเหรอพี่ก็ไม่เชื่อ
เอาล่ะมาฟังจากปากผู้เสียหายกันบ้าง
ทีมข่าวไปคุยกับฟรองก์ฟรองก์อายุสิบหกครับนักเรียนชายที่ถูกต่อยแหละเล่า
วันเกิดเหตุนะพี่ผมไปตัดผมที่ร้านตรงนั้นแหละที่พี่ที่พี่ไปดูมานะนะ
จู่มีคนตะโกนเฮ้ยผมก็หันเนี่ยเฮ้ยหันปั๊บพัว
จากนั้นผมเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นวะเพราะสลบไปครับ
นี่ฮะปากแตกด้วยนี่นี่นะครับจนจนสักพักเนี่ยนะก็รู้สึกตัว
รู้จักป่ะรู้จักป่ะคืออยู่โรงเรียนเดียวกันพี่รุ่นน้องผมด้วย
อ้าวโดนรุ่นน้องเล่นเออโดนรุ่นน้องเล่นนะ
แต่ไม่รู้จักกันอยู่โรงเรียนเดียวกันไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
คิดดีดีดิมีเปล่านะขณะที่พ่อแม่ของเด็กผู้เสียหายเนี่ย
เล่าบอกว่าคนก่อเหตุในรุ่นน้องมสี่อยากจะถามแล้วเกินมาต่อยลูกฉันทำไม
นะเพราะลูกไม่เคยมีเรื่องกับใครเลิกเรียนก็กลับบ้านมาช่วยงานที่ร้านทุกวันเนี่ย
หลังจากลูกชายโทรมาบอกว่าถูกถูกชกเนี่ยกังวลใจจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วเป็นเยาวชนชายอายุสิบห้าปี

นี่ไงเมื่อกี้พี่วิรัยวัลเจ้าของร้านตัดผมไม่เชื่อใช่ไหม

แม่น้องเอ้ยก็โดนไปสิ
ตำรวจตั้งข้อหานะครับทำร้ายร่างกายนะครับ
แต่ว่าเนื่องจากเป็นเยาวชนก็เดี๋ยวก็เข้าสู่กระบวนการคดีเด็กและเยาวชนต่อไป

ไม่บางทีจังหวะคนเรามันอาจจะทำหน้าอย่างอื่นอยู่แล้วพี่พี่ก็หันไป

พี่ยังเครียดพี่คิดกับปัญหาชีวิตพี่อยู่หรือพี่หันไปมอง